มาดูความเคลื่อนไหวกลุ่มแรกกันหน่อยที่บอกกันไปว่ามีการเริ่มเดินกันตั้งแต่เช้ากลุ่มเดินทะลุฟ้าเนี่ยนะคะ
ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางไปถึงประมาณแยกหลักสี่แล้วผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเกาะติดอยู่ที่นั่นนะคะ
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวรายงานสดมาจากโรงแรมรามากาเด้นนะคะ ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
พาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศม็อบเดินทะลุฟ้านะครับนำโดยไผ่ดาวดิน
ขณะนี้เดินขบวนผ่านสี่แยกหลักสี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากเริ่มเดินขบวนจากเซียนรังสิต
แล้วก็มีการพักเที่ยงกันบริเวณสี่แยกบางเขสี่แยกหลักสี่นะครับ
ตอนนี้เริ่มเดินขบวนกันแล้วเมื่อเวลาสิบสี่นาฬิกาเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณไผ่ดาวดินกันหน่อยนะครับ
วันนี้เป้าหมายในการเดินทะลุฟ้าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้คุยกับพี่ไผ่ครับสวัสดีครับ ครับ
จุดประสงค์ของการเดินขบวนวันนี้คืออะไรครับ ก็เราต้องการที่จะเคลื่อนไหวครับ
เคลื่อนไหวออกมาเราต้องการที่จะบอกว่าเราทนไม่ไหวแล้วกับการใช้กฎหมายมาตราหนึ่งสอง
การจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนเราก็จะบอกว่าเราทนไม่ไหวแล้วกับกรณีที่
ไล่พี่น้องบางกอยจากพี่น้องบางกอยความยุติธรรมต่างทางสังคมที่มันเกิดขึ้น
เราก็เลยเลือกที่จะเดินเพราะการเดินก็คือการเคลื่อนไหวอย่างหนึ่งคือการต่อสู้อย่างหนึ่งนะครับ
เราก็เดินมาเรารู้สึกว่าเราต้องต่อสู้เราต้องทำอะไรสักอย่างในประเทศนี้
เรารู้สึกทนทนต่อไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาต่อสู้กับความอายุติธรรมนะครับ
ระหว่างทางก็มีผู้คนเข้าร่วมมากมายครับก็เอ่อเราเดินมาที่กรุงเทพนะครับ
เพราะว่ากรุงเทพคืออำนาจมันรวมศูนย์ที่กรุงเทพเนาะแล้วระยะทางจากโคราชก็คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร
ก็คือสัญลักษณ์ของ อุดมการเจตนารมณ์ของคณะราษฎรเป็นสัญลักษณ์เป็นอุดมการณ์ของประชาธิปไตย
เป้าหมายคือเดินเดินไปที่แยกเราจะเดินไปที่แยกเกษตรครับ
วันนี้ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ จะมีกิจกรรมฟรีทอล์กนะครับ
ขอหนึ่งเหตุผลในการที่ต้องออกมาไล่ประยุทธ์นะครับหนึ่งเหตุผลในการไล่ประยุทธ์
สองนาทีคนละสองนาทีหนึ่งเหตุผลนะครับก็
อยากเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะมาระดมความคิดเห็นช่วยกันนะครับว่า
เหตุผลอะไรบ้างที่เราสมควรไล่ประยุทธ์นะครับมีเยอะแยะมาก กิจกรรมตรงนั้นแล้วเนี่ย
พรุ่งนี้เห็นว่าจะเดินต่อพรุ่งนี้เราก็จะเดินครับหมุดหมายของเราอยู่ที่
อนุสาวรีประชาธิปไตยครับเราก็จะเดินไปที่นั่นแล้วก็จะแถลงการ
ประกาศจุดยืนเจตนารมณ์ที่เราเดินมาทั้งหมดระหว่างทางที่เดินเราเพียงแค่เป็นจุดคนเริ่มเนาะ
เราเป็นเพียงแค่ก้าวแรกในการเริ่มเดินแต่ระหว่างทางมีพ่อแม่พี่น้อง
มีเครือข่ายภาคประชาสังคมเครือข่ายภาคประชาชนต่างกลุ่มเคลื่อนไหวต่าง
ที่ออกมาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันอาทิตย์นี้เราจะแถลง จุดยืนของเรา
แถลงว่าจากที่เราเดินมาทั้งหมดนี้แล้วมันจะไปสู่อะไรนะครับ
เคครับนี่เป็นบรรยากาศนะครับทั้งหมดของการเดินขบวนของไผ่ดาวดินนะครับ
ที่จะไปสิ้นสุดที่บริเวณแยกเกษตรนะครับ
บรรยากาศตอนนี้เริ่มจะถึงบริเวณบางเขตแล้วนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดจากที่นี่นะครับ
ศาสิบุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสี่แยกหลักสี่ครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ด้วยนะคะ